ตามไปต่อเลยกับลูกสาวพญานาคธัญญาอาสยามคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยก็เมื่อวานนี้เดินทางไปทำบุญไหว้พระ
สวยมากเลยคุณผู้ชมดูบรรยากาศสิน่าไปเยี่ยมเย็นเหมือนกัน
ซึ่งที่นี่เป็นวัดพญานาคที่สวยงามมาก
แล้วก็เป็นวัดที่น้องธัญญาอยากมามากเลย
แล้ววันนี้ค่ะก็ได้มากราบขอพรองค์ปู่พญานาคเรียบร้อยแล้ว
และด้วยความที่เธอเองเนี่ยก็เป็นสายยานพญานาคไง
ก็มาตามรอยขอพรเสริมความปังกันสักหน่อยค่ะ
น้องธัญญาเนี่ยเล่าว่าตัดสินใจถูกมากเลยที่แวะมากราบองค์ปู่องค์ย่า
เพราะว่าน้องเองนะคุณผู้ชมอันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
น้องบอกว่าน้องสัมผัสได้ถึงความขลังของท่าน
แล้วก็บารมีของท่านทั้งสอง
ซึ่งองค์ดำค่ะมีชื่อว่าองค์ปู่ธนมูลนคราชค่ะ
สีขาวชมพูท่านชื่อว่าย่าเกรดปฐุม
คุณผู้ชมขาสวยงามมากเลย
มีแบบว่าสัดส่วนที่แบบโค้งไปโค้งมา
ให้คนที่ไปทำบุญเนี่ยได้ลอดผ่านท้องท่านด้วยแบบนี้
เหมือนท่านเลื้อยจริงเนาะแล้วก็เลื้อยพันกัน
นะคะองค์สีนินหรือว่าสีดำเนี่ยคือขลังมากนะ
ค่ะคุณผู้ชมนะหลายคนก็ไปขอพงขอพร
นี่บรรยากาศเขามีบ่อนงบ่อน้ำ
ที่สำคัญริมแม่น้ำด้วย
บรรยากาศดีมากสวยงามจริง
ทีมข่าวของเราค่ะได้คุยกับน้องถามถึงตัวเลขน้องบอกว่า
คุณพี่ค่ะตอนไปไหว้หนูก็ไม่ได้เห็นตัวเลขอะไรหรอกนะคะ
แต่ทีนี้หนูเนี่ยนั่งรถไปมันมีป้ายทะเบียนอยู่
ป้ายทะเบียนของหนูเนี่ยสามแปดสามแปดค่ะคุณพี่

ไปต่อดีกว่านะคะเมื่อกี้อยู่ที่อุบลราชธานีใช่ไหม
อันนี้ก็อยู่ใกล้เหมือนกันไปที่อุดรกันบ้างดีกว่า
สำหรับน้องแจ๋มพลอยไพรินค่ะแล้วน้องก้อยชาลินี
คือเมื่อวานทั้งสองคนนั้นเดินทางไปที่วัดป่าเทพิทักษ์
ไปกราบขอพรปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ขอพรเสร็จนะก็ทำการถวายเสียงให้กับปู่ย่าได้ฟังกัน
บรรยากาศโหคุณผู้ชมค่ะมันร่มรื่นนี่มีควันมาด้วย

เออนะคะก็ลองดูก็ละ

นี่มีการถวายร้องเพลงค่ะ
รวมถึงนำเพลงใหม่ที่จะปล่อยในเดือนนี้ให้ท่านได้ฟังกันด้วยนะคะ เพื่อความปังด้วยงานนี้น้องแจ๋มค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวเราว่าตั้งใจไป ค่ะ
ถวายเสียงกับปู่ย่าเฉยไม่มีเลขทูบค่ะแต่แต่แต่แต่มีเลขทะเบียนรถมาฝากด้วย
ที่นั่งไปคือแปดหกเจ็ดสองนี่คุณผู้ชมค่ะสุดยอดเลย
เลขแปดเลขสองเนี่ยเราเห็นบ่อยนะวันนี้นะ